เอาคุณผู้ชมคะมีเรื่องร้องเรียนมาหน่อยนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยู่ที่หอพักแถวพระโขนง เขาบอกว่ามีตีนแมวอะค่ะ เข้ามางัดห้องเขาแล้วก็เข้าไปขโมยทรัพย์สิน ได้โทรศัพท์มือถือไปได้ทองคำไปโอ้โหรวมๆแล้ว อืม
ค่าเนี่ยกว่าแสนบาทเลยนะคะอยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งจับตัวให้หน่อย
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดขนาดนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ
เป็นภาพพฤติกรรมของชายคนร้ายที่พยายามงัดเข้าห้องพัก
ไปขโมยทรัพย์สินในหอพักซอยสาวนิตถนนสุขุมวิทห้าสิบ
ก็ลงพื้นที่เกิดเหตุเลยก็เห็นว่าเป็นหอพักสี่ชั้น
บริเวณประตูทางเข้าใช้วิธีการไขกุญแจในการเข้าออก
ไม่ได้ใช้วิธีการสแกนนิ้วนะคะแล้วก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เฝ้าด้วย
นางสาวนิพาพรเหลาผาวัยสามสิบเอ็ดปีผู้เสียหายเนี่ย
ก็พาคุณอรพันธ์ขึ้นไปดูห้องพักที่เกิดเหตุ
พักอยู่ชั้นสี่ชั้นบนสุด
ที่ประตูเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่ามีร่องรอยการงัดแงะค่ะ
เธอบอกว่าเธอเช่าห้องอาศัยอยู่กับสามีและลูกชายวัยสองขวบ

กับสามีก็ออกไปทำงานไม่มีใครอยู่ในห้อง
พอกลับมาถึงห้องพักประมาณสักสองทุ่มก็ตกใจค่ะ

ทั้งที่เธอก็ล็อกกุญแจแล้วก็ป้องกันเอาไว้อย่างดี
พอเข้าไปตรวจสอบในห้องห้องเนี่ยเห็นว่าคนร้ายเปิดไฟทิ้งไว้ด้วย
ข้าวของถูกลื้อค้นกระจุยกระจายทรัพย์สินหายไปหลายรายการเลยค่ะ
สร้อยคอทองคำโทรศัพท์ไอโฟนแล้วก็เหรียญเก่าสะสม
รวมมูลค่าความเสียหายแล้วเนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเลยนะคะ
ไล่งัดประตูห้องตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสี่เลยค่ะยัดใช้วิธีการงัดทุกชั้นเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็เคยเกิดเหตุลักษณะนี้มาแล้ว
แต่ครั้งนั้นคนร้ายไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปจนย้อนกลับมาใหม่เนี่ยแหละค่ะ
สังเกตว่ามีการเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ
เพราะว่ามีอุปกรณ์แล้วก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะรีบร้อนอะไรเลย
ใช้เวลาการก่อเหตุสี่สิบห้านาที
คาดว่าน่าจะไม่ได้ก่อเหตุคนเดียวด้วย

และมั่นใจด้วยว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
เพราะว่ารู้มาว่าหอพักหลายแห่งเนี่ย
งัดห้องในลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
แต่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลย

รอบแรกนิดก็เลยแบบเอากุญแจมาล็อกสี่ชั้นเพื่อป้องกัน
แต่ ไม่คิดว่าจะโดนงัดเหมือนกัน
เพราะว่าเขาขโมยอะโจรนะคะ

ระยะเวลาในการงัดคือใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาที
ซึ่งถ้าเป็นโจรทั่วไปไม่น่าจะใช้เวลาขนาดนี้

หลังเกิดเหตุเธอก็เลยไปแจ้งความที่สอนอพระขนงค่ะ

แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
แล้วก็เจอภาพขณะที่คนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์

เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้เลย

ผู้เสียหายหลายคนเขาก็รู้สึกเป็นกังวลใจค่ะ
อยากจะให้ตำรวจช่วยจับให้ได้เร็วหน่อย